ท่านผู้ชมครับมีเส้นทางรถไฟอยู่จุดหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยานะฮะ
เขาก็เปิดเป็นเส้นทางตัดผ่านไปยังชุมชนให้จักรยานยนต์ก็สามารถขี่ข้ามไปข้ามมาได้
แต่ไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะค่ะจะต้องดูกันเอาเองใช่
ปรากฏว่าค่ำเมื่อวานนี้เกิดเหตุขึ้นจนได้นะครับเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ ตัด
ทางเส้นทางรถไฟตรงนี้ แล้วไปตัดหน้าขบวนรถไฟสายอุบลกรุงเทพนะฮะ
ตรงจุดนี้อยู่ในช่วงของอำเภอภาชีพระนครศรียุธยา
ถูกรถไฟชนจนร่างเนี่ยขาดสองท่อนเสียชีวิตขาดที่นะครับ เหตุเกิดเมื่อค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
บริเวณถนนทางรถไฟ ในช่วงที่ผ่านสถานีรถไฟภาชีผู้เสียชีวิต
ชื่อนางสาวอนัญญาสาริกานนท์อายุสี่สิบหกปี
เป็นชาวบ้านตำบลท่าเจ้าสนุกอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สภาพศพนี่ขาดสองท่อนนะฮะอยู่ใต้ท้องรถไฟ
ใกล้ใกล้กับร่างของผู้ตายมีจักรยานยนต์ที่ถูกรถไฟขบวนที่หนึ่งสามเก้า
อุบลกรุงเทพทับอยู่ นายสิทธิชัยฟุกพิกุลอายุห้าสิบแปดปี
เป็นพนักงานขับรถไฟคันที่เกิดเหตุ บอกว่าขับรถไฟมาจอดเทียบชานชาลาสถานีรถไฟภาชี
จังหวะเคลื่อนขบวนออกจากสถานี ได้เปิดหวูดสัญญาณแล้ว
เนื่องจากข้างหน้าระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรมีถนนที่รถจักรยานยนต์ใช้ผ่าน
เมื่อเคลื่อนขบวนออกมาแล้วพบว่ามีรถจักรยานยนต์ข้ามทางรถไฟผ่านพอดี
ก็พยายามเปิดหวูดให้คนขี่จักรยานยนต์ได้ยิน แต่คนขี่จักรยานยนต์ไม่ได้ยินนะฮะ
ทำให้ขบวนรถไฟที่เพิ่งเคลื่อนออกมาเนี่ยเบรกไม่ทัน
แล้วก็พุ่งชนและทับรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขี่มา
คือถูกชนจนร่างเนี่ยขาดสองท่อนนะฮะ
แล้วไงต่อพี่ แล้วเขาก็ขี่มาเรื่อยๆผมก็ชักแต่ปิดไฟหน้าไฟท้ายดู
เขาก็ไม่ยอมดูเฮ้ยเอ้าพอมาถึงรางนี้ผมก็ใส่ดิ
แต่ห้ามล้อเลยปรากฏว่าไม่อยู่เอาไม่อยู่ มาเลย
กลางเลยพี่ กลางลำเลยกลาง
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อจะไปดูว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นยังไงกันนะครับ
สำหรับจุดนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
จุดนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณชาญชาลาสถานีรถไฟภาชี
จะมีถนนเล็กข้ามตัดผ่านทางรถไฟไปยังชุมชนได้เนี่ยฮะ

ก็จะขี่กันไปขี่กันมาแบบนี้นะครับ
ก็ปรากฏว่าถนนตรงจุดนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาขอเปิดทางเอาไว้เพื่อใช้สัญจรนะฮะ
ด้านหน้าจะมีป้ายเตือนให้หยุดระวังรถไฟก่อนข้าม
แล้วก็สามารถใช้ได้เฉพาะจักรยานยนต์
แล้วก็จักรยานเท่านั้นรถยนต์เนี่ยผ่านไม่ได้
ชาวบ้านก็ใช้เส้นทางนี้เป็นจำนวนมาก

และก็มีรถไฟวิ่งผ่านไปมาตลอดทั้งวันด้วยเช่นกัน
ไม่มีไม้กั้นไม่ได้มีสัญญาณอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าเขามีป้ายเตือนเอาไว้แค่นั้น
โอ้โหนี่นะเวลามาก็ต้องหยุดอย่างนี้

ไม่เห็นไม่ได้ยิน คนขับรถไฟบอกว่าเปิดบูดแล้วก็ยังไม่ได้ยิน

จากการสอบถามนายธนัชชัยสุวรรณแถม

เล่าว่าเมื่อคืนนี้ก็นั่งเล่นเกมกับเพื่อน

ได้ยินเสียงคนขับรถไฟบีบแตรยาวเสียงดังมาก
ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่คนขับจักรยานยนต์ไม่ได้ยิน
ทำให้รถไฟเบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจัง

ถูกบดเข้ากับท้ายรางรถไฟนะครับ
ขณะนั้นเห็นกับตาบอกว่าตกใจมาก
เพราะเห็นขณะที่รถไฟเนี่ยชนเข้ากับร่างของผู้ตายพอดี
ภาพยังติดตามมาอยู่ถึงจนตอนนี้

มาตั้งแต่ฝั่งวัดพระชีครับรถไฟบีบตั้งแต่ยังไม่ถึงสะพาน
เลยครับ ไกลไหมคะน้องตอนนั้น ไกลครับ ประมาณร้อยเมตรอะพี่ แล้วเขามีท่าทีอาการยังไงบ้างไหมคะคนที่คนที่เสียชีวิตนะคะ ไม่มีครับ

แล้วก็เห็นพอดีเลยครับ ตอนชนเลยครับ เห็นเห็นยังไงบ้างตอนนั้น ตกใจครับ ผมรีบวิ่งลงไปดู กลัวไหมอะ กลัวครับ
ติดครับเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยพี่
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้าน

เขาก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนะคะ

เขาบอกว่าเส้นทางนี้มีมาสี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
ก็เป็นทางที่ตัดผ่านไปที่ชุมชน
ทางการรถไฟเห็นว่าก็สะดวก

ก็เลยอำนวยความสะดวกให้ก็คือให้ใช้สัญจรได้
แต่ชาวบ้านก็ต้องระมัดระวังกันเอาเอง
เพราะว่าถ้าเกิดจะไปกลับรถเนี่ยใช้เวลานาน
ไกลด้วยก็เลยข้ามตรงนี้เลยดีกว่า

รถไฟจะปิดให้ใช้หลายครั้งแล้ว
เพราะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ล่ะค่ะ
แต่ชาวบ้านเองนี่แหละไปขอไว้
ว่าเปิดเถอะเพราะว่ามันสะดวกดี
ทุกครั้งพนักงานขับรถไฟก็จะมีการเปิดบูดบีบแร่เตือนตลอด
แต่สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้น
ชาวบ้านก็ยังอยากใช้เส้นทางตรงนี้อยู่ดีอะค่ะ
แต่ชาวบ้านเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
รถไฟเขาเห็นถึงความสะดวกของชาวบ้านประชาชนอย่างนี้ไง
เขาเลยต้องเปิดให้ใช้เขาจะปิดหลายครั้งแล้ว
แต่คือถ้าเราไม่วิ่งทางนี้มันต้องอ้อมไปนู่นไปไกล
ทางรถไฟเขาเลยอำนวยความสะดวกให้ใช้พี่
แต่ว่าเขาก็ให้ระมัดระวังกันเอง
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรคือเขาไม่รับผิดชอบนะ

ถามว่าเขาจะมีที่กั้นให้ไหมเขาไม่มีหรอกพี่
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นชุมทางลางมันเยอะ
ถ้าเป็นแบบลางสองลางอย่างนี้เขาก็มีที่กั้นให้
แต่ตรงนี้คือเนี่ยมันเป็นอย่างนี้พี่ดูดิลางเยอะ
เขาจะปิดหลายครั้งแล้วใช่เขากลัวเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละ
แต่ทีนี้ชาวบ้านที่ใช้สัญจรเส้นนี้คือต้องระมัดระวังกันเอง
ต้องดูดูรถอะไรอย่างนี้กันเองเท่านั้นเอง
รถไฟมาบีบแต่ตลอดคือเราต้องมองต้องมองระมัดระวังกันเองพี่

มันมีมานานแล้วตั้งแต่หนูยังไม่เกิดแล้วเนี่ยเส้นทางเนี้ย
ด้านลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวธนาดลสาริกานนท์อายุยี่สิบสี่ปีก็เล่าให้ฟังว่า
วันเกิดเหตุแม่ก็ออกไปทำงานที่โรงงานเพราะว่าเข้ากะดึก
มารู้จากพี่สาวพี่สาวโทรศัพท์มาบอกว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
ตกใจมากนะคะเพิ่งคุยกับแม่อยู่เลย
แม่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรไม่ได้พูดอะไรที่เป็นลาง
ไม่ได้พูดอะไรที่เป็นการร่ำลาแม่ยังบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านมาหา
เดี๋ยวเจอกันอีกนะครับเนี่ยค่ะแต่ลูกสาวบอกว่าก็คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
เส้นทางรถไฟตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่แม่ใช้เป็นประจำเพราะว่าสะดวก
แต่ก็ไม่คิดว่าแม่จะมาประสบอุบัติเหตุตรงนี้นะคะ
ตอนที่เห็นสภาพศพแม่ใจหายมาก
ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุยังมีเศษเนื้อติดอยู่เลยค่ะ
เพราะว่าคือบดติดไปกับรางรถไฟ
ลูกสาวก็บอกว่าแม่คงทรมานมากอยากกอดแม่แล้วก็บอกว่ารักแม่ที่สุดนะคะ
คือแม่จะออกไปทำงานค่ะเข้ากะดึกอย่างนี้ค่ะ

ตัวแล้วมันขาดครึ่งอย่างเงี้ยพี่สาวเห็นเขาบอกว่าหัวใจแม่ตับไตอย่างเงี้ออกมาหมดเลยอย่างเงี้ย
แต่ชิ้นเนื้อที่แบบมันอยู่แบบเศษหินอย่างนี้พี่มันยังเกาะอยู่เลยอะ
ก็บอกแกไปแล้วค่ะแต่อยากกอดแกมากกว่าปกติเวลากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะมากอดหน่อยแต่ครั้งนี้คือกลับบ้านไปแล้วแบบไม่ได้กอดแก
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจสภ.ภาชีได้เรียกตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์รวมทั้งคนขับรถไฟไปสอบปากคำแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้มีการประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่าเป็นพื้นที่อันตราย ต้องระมัดระวังรถไฟ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทางการรถไฟ เขาอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านนะฮะก็จะเป็นลักษณะเข้าข่าย ลักษณะของประมาทร่วม อะไค่ะ อืมค่ะ ใช่นะคะ รประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ต้องระวังกันเท่านั้นละฮะนะครับ